นี่เขาเรียกว่าเป็นสวนเกษตรผสมผสานอุดมสมบูรณ์
พูดถึงทุเรียนหลายคนอาจจะนึกจันทบุรี
ระยองภาคตะวันออกใช่ไหมแต่ไม่คุณผู้ชม

ที่นี่นะคะเป็นสวนที่พลิกฟื้นมาจากสวนที่เขาจะปลูกกล้วยไข่อะ
แล้วก็เคยลงไทรัตต์ออนไลน์ที่เราได้เห็นไปนั่นแหละว่า
เป็นคนที่เป็นตำนานของความมุ่งมั่นมานะ
มีคนเขาเคยบอกว่าอุ๊ยบ้าหรือเปล่า
นี่มันกำแพงเพชรมันต้องปลูกกล้วยไข่

แต่คุณลุงเนี่ยก็เรียกว่ามีความมุมานะมาก
ปลูกมันมาหลายอย่างมากเลยนะคะนอกจากทุเรียนเนี่ย
ผลไม้หลายชนิดเคยลองผิดลองถูกมาแล้ว
ท้ายที่สุดนะคะก็สามารถปลูกทุเรียนได้สำเร็จ

แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ลุงหุยไม่อยู่แล้วนะ
มีคนมาสืบทอดแทนนะคะก็คือคุณสุภาชัยศรีงามนั่นเอง
ก็เป็นคนมาสารปณิธานต่อจากคุณลุงค่ะ
และนอกจากที่จะเป็นสวนผลไม้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรผสมผสานด้วย
ด้วย ให้คนที่มาชมเนี่ยได้มาพักผ่อน เออสัมผัสธรรมชาติกันแบบสบายๆนะคะ ค่ะ
แล้วก็ซื้อหาผลไม้กลับไปด้วย
รวมไปถึงศึกษาเรื่องของแนวทางการเกษตรแบบผสมผสานค่ะ
ใครที่สนใจอยากจะไปศึกษาธรรมชาติ
อยากไปเรียนรู้วิถีเกษตรแบบนี้
ไปที่สวนเกษตรลุงหุยนะคะ

กิโลเมตรที่สี่หลังโรงเรียนบ้านหนองกรด
หมู่สี่ตะบนสะแก้วอำเภอเมืองกำแพงเพชร
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นไว้ให้คุณผู้ชมได้ติดต่อกันง่ายเลย
นี่แหละครับเป็นผลิตผลของความพยายามนะ

หลายคนก็ค่อนขอดว่าเอ๊ะมาปลูกที่นี่มันจะปลูกขึ้น
ไม่ใช่ปลูกทุเรียนขึ้นมาเป็นกล้วยไข่อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นสิ

ไม่ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แสดงให้เห็นแล้วนะความพยายามนี่แหละ
จนทำออกมาได้เป็นผลสำเร็จแบบนี้นะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีคนนู้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้น
ไม่ต้องไปฟังเสียงคนรอบข้างนะ

อะไรก็ปล่อยผ่านบ้างอะไรบ้าง
ไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกาหรือเสียงอะไร
ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจเราก็จะทำได้นะ